ช่วงนี้กลับมาติดตามประเด็นทางการเมืองนะครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ขึ้นประเด็นทางการเมือง
เป็นภาพทั้งของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แล้วก็อดีตนายยกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ด้วย
เราดูความเคลื่อนไหวของทั้งสองบุคคลนี้นะครับ ใช่ค่ะ ไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีก่อนค่ะเมื่อ วานนี้ที่เมืองทองธานีนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ไปเป็นประธานในการบรรยายพิเศษค่ะ เรื่องเกี่ยวกับการขับเคลื่อนการปฏิรูประบบการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ แล้วก็เป็นงานที่นายกพบเพื่อนครู ครับ ครับ
โอ้โห มีครูจากทั่วประเทศเนี่ยนะคะมาร่วมงานกว่า สองหมื่น คน
ทีนี้ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมสิ่งที่เป็นประเด็นสิ่งที่เป็นกระแส
ก็คือเอกสารที่ออกมานั่นเอง
แล้วก็มีระบุว่าจะต้องบอกปรบมือให้กำลังใจ
อย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ออกจะดูนั่งเกรงๆไปนะคะ

ที่จะได้เจอนายกรัฐมนตรีตัวเป็นๆครั้งแรก
บรรยากาศภายในห้องจัดงานจึงนิ่งเงียบ
จะมีก็เพียงแต่เสียง ของ พิธีกร ที่พูด จัดแจง คิว จ้า ใหม่แล้วจะกลับมาพบกับทุกท่าน อีกครั้ง
แจ้วอยู่บนเวทีเท่านั้น
แต่พอถึงวินาทีสำคัญที่นายกประยุทธ์
เขาโผล่ตัวเข้ามาในงานเท่านั้นแหละค่ะ
บรรยากาศเลยเป็นอย่างที่เห็น
เรียกได้ว่าบรรยากาศเปิดตัวนายกรัฐมนตรีผ่านไปด้วยดี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหมือนคิวของ organizer ที่มีเอกสารหลุดมาเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้
แต่สุดท้ายก็ตึงโป๊ะอีกครั้ง
เมื่อเสียงสาวต้อนรับประธานของงาน
พิธีกรเชื้อเชิญขึ้นไปกล่าวบรรยายบนเวที
มันไม่ถูกใจถูกใจนายกรัฐมนตรีเขาล่ะคะ

เปิดภาพยนตร์คานหรือเปล่า นะวันนี้ดีใจจริงๆนะครับ
บรรยากาศเริ่มต้นก็โดนสะกิดไปเบาแต่มิวายมิวาย
นายกก็ไม่ลืมที่จะพูดถึงคิวต้อนรับเจ้าปัญหา
ที่ตระเตรียมให้ครูปรบมือและบอกว่านายกสู้ๆที่หลุดออกไปเมื่อวันก่อนค่ะ
ไม่เคยพบคนมากขนาดนี้มาก่อนในสองหมื่นกว่าคนในเวลาเดียวกันนี้
คราวหน้าว่าจะจัดคราวหน้ากระทรวงศึกษาจัดสักห้าแสนได้ไหม
จะได้เจอกันหน้าตัวเป็นๆไงนะวันนี้

ญาณ ไม่มีสัญญาณมีแต่สัญญา

ร่วมมือกันอย่างไรนะไม่ต้องเชียร์มากนะ แล้วไม่ต้องให้ผมสู้กับ
แต่เหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกงานที่ได้มาพูด
นายกเขาก็ไม่ลืมไม่ลืมที่จะหยอดมุกอ่อนมุกหวาน
ไม่รู้เป็นจิตวิทยาหรือกลัวคนฟังเขาจะเบื่อนะคะ
ท่าน นายก ในครอบครัวที่เป็นครูแม่ผมเป็นครู

มาพบคนในครอบครัวของผมใช่ไหม
ผมมีแถมอีกหน่อยภรรยาเป็นครูก็ไปอีก

เพราะฉะนั้นยังไงผมรังแกคุณไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะ
การนอนตายตาหลับเห็นประเทศชาติเจริญเติบโตข้างหน้า
เห็นลูกหลานของท่านมีอนาคต มีการศึกษาที่ดีเพียงพอ
และต่อสู้กับโลกภายนอกเขาได้นะครับ
อืม เดี๋ยวขอ ผ่อนคลายก่อน
ไปแล้วก็เครียดเองวะ อย่าเอาตัวอย่างผมนะผมเร็ว
พูดเร็วโมโหเร็วอะไรอย่างเงี้ยไม่ดี

เนี่ย เมื่อกี้ก็ชมรัฐมนตรีอยู่รัฐมนตรีบอกเนี่ยทำเองทั้ง

เยี่ยม แต่มีเรื่องเดียวบกพร่อง ไม่มีน้ำหมูกิน หามาหามา สำนักงานเราก็แหละ ก็รู้อยู่ว่าพูดมาก
เรียกได้ว่ากิจกรรมนายกรัฐมนตรีพบเพื่อนครู
คืนความสุขให้ครูคืนครูให้นักเรียน
มีทั้งเสียงหาและก็เสียงชี้แจง
ความเป็นตัวตนของผู้นำประเทศที่ชื่อประยุทธ์จันโอชา
ที่ย้ำนักย้ำหนา
ว่าเข้ามาทำงานไม่ต้องการคนเอาหน้า
แต่เข้ามาเพื่อแก้ปัญหาให้คนไทยทุกคนนะจ๊ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน